จากเรื่องบ่อนออนไลน์นะคะคุณผู้ชมมาดูเรื่องของการชิงทรัพย์บ้างค่ะ
ชนบุรีมีการใช้หมวกกันน็อกในการตีที่ศีรษะเหยื่อ
แล้วก็ชิงทรัพย์ไปนะคะหลังจากที่จับกุมได้เนี่ย
ก็สารภาพว่าทำมาแล้วหลายครั้ง
ผู้เสียหายบอกว่าอยากให้ตำรวจตามตัวเจอ

เปล่าเพราะว่าเพิ่งซื้อรถมาผ่อนได้สามเดือนเองนะคะ
นาทีที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นนาทีที่คนร้าย
ไปกันสองคนแล้วก็จอดที่หน้าบริษัท
บนถนนโรจนะขาออกก่อนที่จะถึงสี่แยกสัญญาณไฟจราจร
วัดพระญาติตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครศรีอยุธยานะคะ
จากนั้นคนร้ายคนที่สวมเสื้อแขนยาวสีขาว

ใช้กุญแจผีไขใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที
แล้วก็สตาร์ทรถหลบหนีไป
ไปทางถนนโรจนะมุ่งหน้าไปทางอำเภอวังน้อยนะคะ ซึ่งเจ้าของรถก็คือนางสาวพันนภาพานสุวรรณอยู่ตำบลบ้านกรดอำเภอบางปะอิน

เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรพระนครศรีอยุธยา
พร้อมกับบอกว่าอยากให้ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้าย

เพราะเนื่องจากที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ

อันนี้คือผู้เสียหายนั่นเองนะคะ
จากพระนครศรีอยุธยาค่ะคุณผู้ชม

โดยชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรสัตหีบ
ก็ควบคุมตัวนายวุฒิชัยศรีขณะ
อาชีพรับจ้างทาสีเป็นผู้ต้องหาค่ะ
โดยได้ควบคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพภายในตลาดเช้าสัตหีบ
หลังจากที่ก่อเหตุตระเวนชิงทรัพย์ในพื้นที่อย่างโชคโชนเลยนะคะ

ขณะที่คนร้ายใช้หมวกกันน็อกหมวกนิรภัยเนี่ย
ไล่ตีเรือตรีสนิทสวัสดี
นายทหารนอกราชการเพื่อหวังที่จะชิงทรัพย์

ผู้เสียหายกำลังเดินไปซื้อของที่ตลาดเช้า
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
แล้วก็เจ้าทุกข์หยิบไม้กวาดขึ้นมาป้องกันตัว

ทีนี้คนร้ายเห็นท่าไม่ดี

ก็เลยรีบขี่จักรยานยนต์หลบหนีไปนะคะ
โดยพันธุ์ตำรวจเอกเมคาวิทย์ประดิษฐ์ผล
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรสัตหีบ
ก็บอกว่าตำรวจได้แกะรอยจากกล้องวงจรปิดค่ะ
จนสามารถตามจับกลุ่มตัวได้
ขณะเดียวกันก็มีผู้เสียหายอีกหลายรายเลยนะคะ
เดินทางมาแจ้งความว่าถูกคนร้ายก่อเหตุ
พฤติกรรมก็คือขี่รถจักรยานยนต์

แล้วก็หาเหยื่อที่เป็นแม่ค้าผู้หญิง

สบโอกาสก็จะลงมือชิงทรัพย์ทันทีค่ะ
เมืองต้นผู้ต้องหาก็ได้ให้การรับสารภาพนะคะ
นำเงินที่ได้จากการก่อเหตุไปใช้จ่ายในการเที่ยวเตร
ดื่มสุราตามสถานบันเทิงรวมถึงเสพยาเสพติด
แล้วก็เคยก่อเหตุแบบนี้มานับสิบครั้ง
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวได้นะคะ
ก็นำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ